ดูหน่อยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะ
แหมร้านกระท่อมแต่ว่ามีใครก็ไม่รู้ขับมา
พอมาถึงหน้าร้านแล้วเอาอะไรบางอย่าง
ปลาปลาเจ็ดแปดทีน่ะ

ก็เมื่อกี้ไงเราบอกอยู่นะว่ามันเป็นน้ำปลาร้า
อ๋อมันเป็นอาวุธชีวภาพใช่ไหม มันเป็นอาวุธชีว
ภาพคือพี่เบิร์ตถ้ามันอยู่ในอาหาร
มันก็จะนัวหอมมันก็จะอร่อย
แต่เวลาที่มันมาถูกใส่ถุงแล้วเอามาปลาปลา
มันหึงนะ มันอึ๊บเลยเหมือนกันนะคะ แล้วนี่มาปลาใส่ร้านขายน้ำท่อม ครับ อ่า
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นี่อยู่ที่ซอยงามวงวาน ยี่สิบ
ที่อำเภอเมืองของจังหวัดนนทบุรีค่ะ
มาสักช่วงเวลาที่เราออกจากบ้านมาจะอ่านข่าวเลยตีสามกว่า
ทีนี้ระดมปลาปลาอยู่เนี่ยแปดทีเนี่ยเห็นไหม
แล้วเอามาใส่ในถุงนั่นในถุงผ้าสีส้มนั่นนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะวัยรุ่นที่ใส่ชุดดำกางเกงขายาว
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยแล้วก็มาจอดตรงนี้
มาถึงปั๊บคนที่นั่งซ้อนท้ายเอาถุงสีส้มแบบนี้มา
มาวางกับพื้นเลยแล้วก็หยิบของในถุงนั้นปลา
ปลาเข้าไป น้ำปลาร้าที่ว่านี่แหละค่ะ
พอปลาเสร็จหนำใจเสร็จแล้วปั๊บไม่เอาถุงกลับไปด้วยนะ
แต่ว่าขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วขี่หนีไปเลยค่ะ
นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านนี้
ร้านนี้อยู่ที่หน้าร้านทำผมนะร้านใบกระท่อมมงกุฎค่ะ
ซึ่งหน้าร้านเนี่ยพอไปถึงกลิ่นมันมาก่อนเลย
นี่แล้วก็มีร่องรอยน้ำปลาร้าที่โดนปลามาเนี่ยนะคะ
ป้ายต่างมันก็มีรอยอยู่แบบนี้เป็นสีม่วงม่วงอยู่อะค่ะ
คุยกับเจ้าของร้านคุณถิติมา
คุณถิติมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตอนตอนนั้นน่ะไม่ได้อยู่ร้าน
เพราะว่าไปต่างจังหวัดกลับมาถึงร้านเมื่อคืนวันที่สิบหก
พอกลับมาถึงพอร้านมันสกปรกแบบนี้
ก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย
แต่นี่ขนาดทำความสะอาดเช็ดไปแล้วนะ
ล้างพื้นไปแล้วนะแต่กลิ่นมันก็ยังเหลืออยู่
พี่ถามจริงเถอะพี่ไปมีเรื่องอะไรกับใครปะเนี่ย
พี่ถิติมาบอกแบบนี้พี่มองสองสองสองประเด็นนะ
ประเด็นแรกเนี่ยร้านพี่มีเรื่องทะเลาะกับร้านขายกระท่อม
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอ้าวทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องขายของเนี่ยแหละน้องทะเลาะกันตั้งแต่สี่ห้าเดือนที่แล้วละ
ไม่รู้ว่าแบบเขาจะมองว่าเป็นร้านขายกระท่อมเหมือนกัน
เป็นคู่แข่งกันแล้วก็ให้คนมาก่อเหตุหรือเปล่า

ส่วนอีกข้อนึงเนี่ยเดือนที่แล้วตรงนี้
มันมีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เอาปืน
นี่อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเดือนที่แล้วนะ
ดูสิวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมีการเอาปืนประกบยิงเป็นข่าวดังแต่ไอ้ปืนนั้นน่ะมันเป็นปืนแก๊ป
ทีนี้ตัวพี่ถิติมาเลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์
ไม่รู้เหมือนกันที่พอพี่เอาภาพไปโพสต์
คนที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ยเขาไม่พอใจหรือเปล่า
เพราะว่าโดนตำรวจปรับไงหนึ่งพัน
ก็อาจจะส่งใครมามาแค้นไงก็เลยก่อเหตุแบบ
เอาคลิปไปโพสต์ดีนักใช่ไหมโดนปลาน้ำปลาร้าไปเลย
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพี่ถิติมาก็ไปแจ้งความแล้วที่โรงพักรัฐนาธิเบศนะคะ

ถึงแม้จะมีกล้องวงจรปิดก็ตามไอ้รอบนี้ยังเอาน้ำปลาร้ามาปลา
แต่รอบหน้าถ้าเกิดมันปลาระเบิดจะทำยังไง
อันนี้เขาเอาเอกสารที่ไป ลงบันทึกประจำ วันมาโชว์ ให้กับนัก ข่าวดูเลยนะ คะ ก็เลยไปยอมทำผิดดู ว่า
ทีนี้ เราต้องถาม เพราะว่าหนึ่งในสองข้อของพี่ธิติมาบอกว่า เวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ย
สงสัยไม่รู้ว่าร้านกระท่อมอีกร้านนึงน่ะเขามีอะไรกับพี่หรือเปล่า
นักข่าวเราเดินข้ามไปคุยเลยค่ะคุยกับคุณน็อต
คุณน็อตเป็นเจ้าของร้านกระท่อมอีกฝั่งหนึ่ง
คุณน็อตยืนยันผมไม่รู้ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะ
ตอนนั้นน่ะรุ่นน้องผมก็ได้ยินเสียงผมก็เดินออกมาดูแค่นั้นเอง
ส่วนเรื่องความขัดแย้งมันเกิดมานานแล้วก็ขายพวกใบกระท่อมตัดราคานั่นแหละ
แต่ตอนนั้นมันเคลียร์กันมาแล้วจบแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นฝีมือของใคร
แต่ว่าฝั่งนั้นเขาก็มีเรื่องทะเลาะกับคนแถวนี้อยู่บ่อยนะ

ทีนี้ตำรวจก็ต้องแกะรอยแหละจากกล้องวงจรปิด
ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขามาปลาแล้วเขาไปที่ไหน
ต่อก็ต้องรวบรวมหลักฐานตรงนี้เพื่อจับกุมมาดำเนินคดีต่อไปนะคะอืม